คนแบบนี้

นี่แหละค่ะเป็นจังหวะที่โจรรายนี้เนี่ยย่องมางัดบ้านในช่วงเวลากลางวันแสก

พอเขารู้ว่ามีคนร้ายมาเขาเห็นคนร้ายปุ๊บมันวิ่งหนีค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าของคว้ามือถือเนี่ยวิ่งไล่ตามแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ถามว่าถ่ายเนี่ยเพื่อที่จะเอามาโพสต์ค่ะ
แล้วก็ให้ช่วยตามหาเป็นเบาะแสว่าคนร้ายลายนี้เนี่ย
มีรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้นะคะ

เขาบอกวิ่งไล่คนร้ายที่ตำบลยางสักกระโพหลุมอำเภอ
อำเภอม่วงสามสิบที่จังหวัดอุบลราชธานี
มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าโดนงัดประตูหลังบ้านจ้า
ใครเห็นผู้ชายคนนี้แจ้งเบาะแสด้วยดีนะที่วันนี้อยู่บ้าน
ขับมอเตอร์ไซค์สีบรอนเทาและจอดรถเอาไว้ที่สะพาน
เล่าให้ฟังด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาที่ผ่านมา
เจ้าตัวบอกไม่สบายใจค่ะลางานอยู่บ้านค่ะ
สามีออกไปทำงานระหว่างนี้คือเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบาย
วันนั้นก็เลยเป็นเหตุบังเอิญว่าตัวเองต้องอยู่บ้าน
พออยู่บ้านเสร็จก็เป็นจังหวะว่าคนร้ายเข้ามาขโมย
แล้วก็มางัดประตูวันนั้นพอดีเลย
ถ่ายคลิปเอาไว้คนร้ายเป็นชายอายุประมาณสักห้า สามสิบห้าถึงสี่สิบปี
ก็ในมือถือเนี่ยเขายังถือไขควงยาววิ่งด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ